ส่วนที่พัทยาชนบุรีนะครับนี่ก็ไม่ไม่ถึงกับคลั่งอ่า
แต่น่าจะเมาหรืออาจจะมีอาการทางจิตประสาทนะฮะชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง
เดี๋ยวดูภาพนะครับเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมา เมื่อเมื่อกี้ผ้าขาวม้าใช่ไหม
ผืนนึง นี่ไม่มีอะไรเลยฮะ แก้ผ้าเดินเลย มีกระเป๋า
กล้องกล้องกล้องสะพายกล้องแต่แก้ผ้า
ชาวบ้านก็แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็มาพยายามคุยพยายามอะไรเขาก็
เขาก็ไม่ได้คลั่งหรือว่าโวยวายหรือว่าขัดขืนอะไรนะ
แต่เหมือนเขาก็ยังไม่รู้ตัวว่าเขากำลังเดินแก้ผ้าอยู่ค่ะอ่า
นี่ครับทุกผู้ชมครับ แถวสี่แยกไฟแดงพัทยานะครับ
เที่ยงคืนคืนที่ผ่านมาสพเมืองพัทยาก็ต้องมา ระงับเหตุแล้วฮะ
พยายามพูดคุยกับเขานะมีกล้องถ่ายรูปนะอ่า
มีคาดกระเป๋าไว้ที่เอวด้วยนี่ครับต้องเกลี้ยกล่อมอยู่พักใหญ่
แต่ว่าชายชาวต่างชาติคนนี้ก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะวกวนนะครับ
เหมือนกับเมามาด้วย แล้วพยายามจะถมน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่ด้วย
เจ้าหน้าที่ต้องให้สงบสติอารมณ์อยู่พักนึงสุดท้ายก็ชวนเขานะ
ชักชวนเขาให้ไปนั่งพักท้ายรถตำรวจ นี่ฮะแล้วก็ต้องหาผ้ามาพันมาห่อให้
เพื่อกันอุจจาดสายตานะครับ แล้วพาไปที่สพเมืองพัทยา
นำเข้าห้องคุมตัวผู้ต้องหาไว้ก่อนเพื่อให้สงบสติอารมณ์นะฮะ
คือเดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบว่าเขามีญาติพี่น้องหรือคนรู้จักอยู่ที่พัทยาหรือเปล่า
อยู่ที่เมืองไทยหรือเปล่า ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น